โอเคได้เงินหกล้านนะครับ

จากนี้เนี่ยพ่อไม่ต้องอยู่เพลิงสังกษีอีกแล้ว
อยากให้ได้สมควรแล้วได้เอ้ยอย่างนี้นะ
มีรายงานนะครับว่านายอำภัยบุญเย็นอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
ปัจจุบันนั้นอาศัยอยู่กับนายทองใสบุญเย็นอายุ แปดสิบหก ปี ซึ่งเป็นพ่อนะครับ
ในบ้านสภาพบ้านนั้นเป็นเพลิงเล็ก
ล้อมรอบด้วยสังกษีเก่าที่ตะบนตาจงนะฮะ
อำเภอระหารทรายที่บุรีรำ
ตอนนี้เขากลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้วนะครับ

เป็นเงินถึงหกล้านบาทด้วยกัน

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ตนเองนั้นได้พาพ่อ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลระหารทราย
จากนั้นมีญาติครับซึ่งบวชเป็นพระ
ก็บอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย
ซึ่งก็ตรงกับป้ายทะเบียนรถของตนเอง
ขากลับเนี่ยก็เลยแวะไปหาซื้อแถวหน้าวัดโพสายทอง
ซึ่งทั้งแผงมีเลขท้ายเก้า
เหลืออยู่เพียงใบเดียว
เขาก็เลยไปซื้อเอาไว้นะครับ
พอออกเนี่ยก็นำมาตรวจ
ปรากฏว่าเห็นว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง

เพราะที่ผ่านมานะครับก็จะซื้อลอตเตอรี่
เอาไว้เสี่ยงโชคเกือบทุกเดือน
โดยหลังถูกรางวัลได้เข้าลงบันทึกประจำวันที่สพระหารทรายเรียบร้อยนะครับ
ส่วนเงินรางวัลที่ได้เนี่ยก็ตั้งใจว่า
จะนำเงินนั้นไปทำบุญให้กับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ที่เหลือจะเก็บเอาไว้เลี้ยงดูพ่อที่แก่ชะลา

จึงอยากจะสร้างบ้านใหม่เพื่อให้พ่อนั้น

หลวงพ่อแกให้มาก็มาตรงทะเบียนรถมอไซค์ผมพอดี
ผมก็เลยไปถามหาเลขตัวนี้ซื้อ
ซื้อไว้เพื่อได้ลุ้นกับเขา

เพิ่งซื้อเหรอมอไซค์หรือไง
ก็ดีใจด้วยนะ
ซื้อวันที่๒๙ก็ถูกวันที่๑ไง

ก็กระตันยูนะครับพาพ่อไปหาหมอ
แล้วก็บังเอิญว่าไปเจอพระ

ให้ไปซื้อเลขนี้แล้ว บังเอิญไปตรงกับต่อไปนี้ ตอบ

จะมีกิจนิมนต์ยุ่งแล้ว

พระญาติใช่ค่ะเป็นพระญาตินี่แหละค่ะใช่ค่ะ